สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

ข่าวใส่ไข่ยังคงมาอ่านอยู่นะคะ
วันนี้ไม่ไปแฉไม่ไปแฉสามวันนะ

แฉเป็นรายการคุณแม่ไงอะถ้าไม่มีหน้าคุณแม่ก็ไม่ใช่รายการแฉ
ไม่เป็นไรก็มาดูข่าวใส่ไข่เอาสิช่วงนี้
ไม่แต่ว่าแฉก็คือยังมีรายการอยู่ดูได้นะ

โอเคช่วยดูนิดนึงไม่ได้สิอย่าหายไป
ค่ไปอยู่ในรายการแต่เขาฉันก็ไปอยู่ในอีกฐานะหนึ่ง

โอ้ แม่มันดูแปลก

ก็แค่เปลี่ยนจากบทบาทหน้าจอไปอยู่หลังจอ

วันนี้ เดี๋ยววันนี้ลองดูที่แฉ

ต้องดูต้องดูมันก็แค่เปลี่ยนแค่จากตากล้องหัน
ก็หันกล้องมาทางจอ

ก็ต้อง ไปดูใช่ ไหมล่ะก็ยังเหมือนเดิมอ๋อ เออ
วันใช่ไหมล่ะพิจารณาตัวเองสามวัน

มีการต่อโปรไหมคะสามวันนี้อาจจะเป็นแบบ

ถ้าต่อโปรอาจจะมาอยู่ไทยรัฐแล้วล่ะ

สักวันเป็นสิบปีอะมดทำ อันนี้เขาเรียกไม่ได้
หยุดค่ะพี่แค่พักกลางคืนเฉย หยุดเหมือนกันหยุดสองชั่วโมง
ทุ่ม๓ทุ่มครึ่งถึง๕ทุ่มครึ่ง

วันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรเกี่ยวกับน้องหยาด
หยาดทิพย์ราชปานอย่างที่ยายเขาออกมาประกาศแล้วว่าโอเคล่ะ
เขากำลังจะมีข่าวดีนะก็คือเขากำลังจะเป็นแม่คนนั่นแหละ

อยากขอขอบคุณทุกคำอวยพรทุกคน
ต่อมาวันนี้ที่คนพูดถึงกันเยอะ

คือเพจพุทธที่แท้จริง

เคยถูกหมอลักษณ์หมอลักษณ์นี่อย่าทักอะไรเลยนะ จริง แล้ว
จริงคือพี่กำลังจะพูดเสมอว่าแบบว่าหมอลักษณ์เนี่ยอย่าทักอะไรเลยนะ
เคยถูกหมอลักษณ์เนี่ย ดวงกาดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะท้องก่อนแต่งนะ
ขณะที่เจ้าตัวก็ตอบกลับตอนนั้นมันรู้สึกจะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองป่ะ
เขาบอกสิบสามปีที่แล้ว อ่าฮะ สิบสามปีที่แล้วอะ
ก็หยาดก็ย้อนกลับไปเลยขนาดพ่อแม่ยังไม่เคยเตือนเลย
อาจารย์ลักษณ์ไม่น่าจะมาเตือนเรื่องแบบนี้เพราะตัวเองเนี่ยยังเด็กเกินไป
ถ้าย้อนกลับไปตอนน้องหยาดก็เป็นเด็กอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ
ล่าสุดหมอลักษณ์ราชศรีไม่มีรักเลขานิเทศแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าเพราะว่าฉะนั้นถ้าเขาใช้รักเลขานิเทศต่อไปเขาจะตุ๋ย
หนีดวงก็คือเปลี่ยนชื่อก็คือต้องไปอาศัยในตระกูลของราชศรี
เพราะราชศรีเนี่ยเป็นสัตว์คือแบบอมตะฆ่าไม่ตาย

เขาบอกว่าสัมภาษณ์ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์
ซัดว่าทำนายมั่วเรื่องท้องก่อนแต่งเนี่ย
หยาดให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันที่แปดมกราคมสองพันห้า

ขอบคุณเพจพุทธที่แท้จริงที่ขุดเรื่องเก่า
ที่ประชาชนคนไทยเนี่ยลืมไปแล้วเมื่อสิบสามปีที่แล้ว
อาจารย์ก็คือหมอลักษณ์เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ไทยรัฐเขาก็จะมีการทำนายจากหมอลักษณ์นี่แหละว่าแต่ละปีแต่ละปีจะเป็นยังไงถูกต้องไหม

ไม่มีแล้วเพราะว่าอาจารย์รู้สึกว่าเดี๋ยวแบบเหมือนพูดไปแล้วก็เหมือนอย่างนี้
อาจารย์ผีเข้าผีออกเธอก็พูดไปเลยแล้วกัน
อาจารย์ผีเข้าผีออกเดี๋ยวอยากจะเจอก็เจอไม่อยากเจอก็ไม่อยากเจอ

ไม่วันนั้นที่เราไปทำบุญที่ออฟฟิศที่โพลิพัส
อ่า ไม่ถึง เจออยู่เจออยู่เจออยู่เออเจออยู่

ล่าสุดนางฝากแองจี้มาเตือนเธออยู่ใช่ไหม

ระวังนะเดี๋ยวจะมีเรื่องเดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์หรืออะไร

รอบครั้งที่แล้วที่เจออาจารย์อาจารย์เขาก็เตือนพี่

อันนี้นางไม่เจอแต่นางบอกว่าโอเค ฝากบอก

นางเตือนมาก่อนนางเตือนตั้งแต่มกรา
แล้วทำไมหมอลักษณ์ไม่รับโทรศัพท์ล่ะ

เพราะว่าเพิ่งเสาร์ที่ผ่านมาในสืบสองราศีให้เลขถูกไง

กำลังคุยกันดิบดีหายไปเลยว่ะ
บางทีเมคุยกันอยู่อย่างนี้

คุยอยู่อย่างนี้นางวางหูปุ๊บอีกสามวันนางก็ไม่รับ

ถ้าไปบุกบ้านนางเลยนางจะให้เข้าบ้านนางไหม ฮะ
ไปบุกบ้านนางเลย กว่าจะเข้าได้คุณแม่เหมือนเขาวงกฎ
ข้างหน้าเป็นพญานาคแล้วก็มีม่านม่านน้ำไหลเหมือนพญานาค

คชาพาพาไปดูลองของไปบ้านอาจารย์ละ

อะไรรู้ป่ะนางพูดมาคำนึงแล้วเราก็สะอึก

ที่ยงคืน ไม่อาจารย์เขาต้องแบบบางทีช่วงเวลาจะเป็นส่วนสำคัญไง ใช่ค่ะ

ฟันทงฟันทงเนี่ยฟันทงตีหนึ่งตีสองนะที่เห็นในศึก

เพราะว่ากลางวันอาจารย์จะค่อยแบบมันไม่ค่อยเสถียร
ตื่นไม่ตื่นเนอะ ต้องแม่นกลางคืนอย่างนี้

มืดจริง เราใส่กราฟิกดาวเอา
เออนะนี่นี่ภาพ
มาแล้วข้างหลัง

เอาง่ายเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์

ตอนนั้นก็ผู้จัดการออนไลน์

จนเพจดังกล่าวเนี่ยขุดสิ่งที่ประชาชนลืม

ที่ผ่านมาและวันนี้ประเด็นนี้
กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งใครติดตามข่าววงการบันเทิง

แล้วก็แบบว่า ไม่ถึงสัก คือหมอลักษณ์จะไม่เหมือนหมอดูคนอื่น นานไหมมด
การดูดวงของหมอลักษณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นพรุ่งนี้มาลืนนี้เว้ย
อืมบางทีสิ่งที่หมอลักษณ์ดูอะมันไปเกิดขึ้นอย่างต่ำเลยนะ
หกเดือน เออก็อย่างทาทายังเนี่ย อ่าฮะหกเดือนเป็นต้นไป
นางก็ดูท้องถ้าเราเอาอย่างนี้ ทอล์กทะลุดาวจบไปกี่ปีฮะ
สี่ห้าปีได้แล้วเนาะเราไม่ได้ทำมาสี่คุณลองไปดูเทปเดิมของท็อกทะลุดาวสิ
สิ่งที่เขาทำนายตอนนี้มันเกิดขึ้นหมดเลย ตอนที่เราทำทอล์กทะลุดาวนี่เป็นรายการ อืม
วาไรตี้เริ่มเปิดเปิดช่องไทยรัฐวันแรก on air วันแรกก็ทอล์กทะลุดาวอะ
ลองไปไล่ดูเทปดูสิก็นั่นแหละคือสิ่งที่เขาอย่างทาทาอย่างเงี้ย
ตอนนั้นทาทามาก็ยังแบบมาในฐานะศิลปินทั่วไปเขาก็บอกเลยว่าระวังนะ
เดี๋ยวคุณจะท้องอะไรอย่างเงี้ยเขาดูมาทุกอย่างแบบตรงหมดอะ
เออใช่รวมถึงน้องแพทย์ด้วยนะที่ทักน้องแพทย์ด้วย
เพราะทุกคนตรงหมดตรงหมดเลยนะแต่ก็มีระยะเวลา
มันไม่ใช่แบบว่าแต่ทุกวันนี้เราเอาข่าวเวลาเสพข่าวกันอะ
เราชอบแบบว่าเฮ้ยสองสามวันเกิดสี่ห้าวันเกิดแต่หมอลักษณ์เขาดูยังไงไม่เป็น
เขาดูลักษณะแบบบางทีอีกปีสองปีเกิด
ทิ้งยาวเลยทิ้งอ๋อ แต่ไม่ใช่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปให้อาจารย์ดู
อาจารย์เขาก็ไม่ได้ดูเขารู้สึกปุ๊บเดี๋ยวเขาจะบอกเอง

เคยโดนนางทักไหม ถ้าตานางแดงแล้วเดินเข้ามาน่ะของจริง

ทุกวันนี้อ้วนสองวันแล้วจ้า ครับผม อะไรนะคะ

ทำพิธีกรงานยืนสวยอย่างเจ้าปุ๊กโกพักงานลูกยืนสวยเยอะเกิน
ฉันบอกแล้วว่าคุณแม่ห้าทุ่ม
มันพูดได้เหรอคะเรื่องอย่างเงี้ยห้าทุ่ม เมย์ปุ๊กโกะนะอุ้ยคุณแม่
พี่เป็นคนเตือนเลยบอกว่าไม่ได้คุณแม่มันห้าทุ่มพูดได้เหรอ
โอ้ my god โอ้ my gosh นะ
กลับไปดูเทปย้อนหลังสิก็สมควรที่จะควรจะพัก

โอ้โหสาวทหารเสือเรียบร้อย
วันที่หยุดนี่คือวุ่นวายมากเหมือนกันเน

มันก็ไม่ง่ายอะ มันมีเรื่องลูกคงลูกค้าเรื่องอะไรทำไมอะมด

คุณแม่ต้องนิดนึงเพราะว่าหลังจากคุณแม่พูดในรายการเมื่อวานใช่ไหม

กรอะ หยุดไปสามวันค่ะคุณผู้ชมนะต้องใจเย็นนิดนึง คือถ้าเป็นดาราคนอื่นเขาคงจะเป็นเรื่องปกติเนาะงานสามวัน
นี่เห็นกรมอุตุนิยมบอกว่า
ช่วงวันนี้ถึงวันที่สี่ อาจจะมีพายุฝนจะตก
ฉันรออยู่ร้อนร้อน อ่าร้อนมากวันนี้ นิดนึง
ถ้าฝนตกก็อย่าลืมใช้สมาร์ทด้วยนะคะเพราะว่าซักผ้าแล้วจะได้ไม่อับชื้น
พี่เมย์สรุปว่าเดี๋ยวปีหน้าหนูต้องเตรียมทูปพานแพร่คนเดียวใช่ไหม
ไหว้ทั้งสามคน ไหว้พี่ด้วยไหว้พี่หนุ่มพี่มดแล้วพี่เมย์ต่อเลย
เราเรียนรู้มาจากคุณครูทั้งสองท่านนะคะเมื่อวานนี้เรามีการพูดถึงเรื่องของน้องนิน่า
อืม ก็เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ที่แบบว่าโซเชียลทุกคนต่างออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของ
เหยื่อ คนนึงที่แบบว่าเขาไม่ได้แต่งตัวโป๊อะไรเลย แต่ทำไม ถึงมีเรื่องของการข่มขืนเข้ามา อืมอืมเป็นเด็กอายุสิบห้า
โหดร้ายมาก ใช่จากกรณีที่พบศพน้องนิน่าอายุสิบห้าปีเองนะคะน้องอยู่มสามเท่านั้นเองค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในร่องกลางถนนสายเอเชียเส้นทางหาดใหญ่บางกล่ำ ครับ
ซึ่งทางตำรวจเองก็คาดนะว่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องราวกันเกิดขึ้น
เพราะว่าเขาพบพิรุธหลักฐานหลายอย่างจนสามารถจับกลุ่มตัวนายประถมเอียดขาว
คนนี้อายุสี่สิบเก้าปีหรือว่าบังหมัดคนร้ายที่ก่อเหตุจับได้แล้ว
ซึ่งบังหมัดเนี่ยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะว่าเป็นคนฆ่าน้องนิน่าเพียงคนเดียว
โดยการขับรถเก๋งเนี่ยเฉียวชนรถมอเตอร์ไซค์ของน้องนี่น่ะ
จนน้องเขาก็รถตกลงไปที่คูน้ำกลางถนนแล้วก็ไปชกท้องเนี่ยสามครั้งอืม
ก่อนจะลงมือข่มขืน จนสำเร็จความไข้ของตัวเอง
แล้วก็ชิงเอากระเป๋าสะพายพร้อมกับเงินสดเนี่ย ซึ่งมีอยู่หลักพันนิดนิดอะ
เอาของน้องไปจากนั้นก็ใช้เหล็กที่เตรียมมาเนี่ยนะคะ
ตีใบหน้าของน้องสองถึงสามครั้งจนน้องเสียชีวิตแล้วก็อำพรางศพด้วยการที่เอารถมอเตอร์ไซค์ลงไปทับน้อง
ครับเพื่อทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการเกิดอุบัติเหตุส่วนแรงจูงใจ
หมัดบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่หัดใหญ่
ขากลับเนี่ยเขาก็เลยแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มที่เราเห็นภาพอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วก็เห็นผู้ตายเนี่ยขับรถเข้ามาเติมน้ำมัน อืม
มีอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นเฉยเลย ก็เลยไปก่อเหตุขึ้น อ้าวเฮ้ย
คนร้ายเนี่ยคนนี้บังหมัดเนี่ยเขาต้องคดีพรากผู้เยาว์อายุสิบห้าปีเนี่ยเคย
ภูทรบางกลับเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ติดคุกไป
ออกมาใหม่อืมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็มีการแจ้งดำเนินคดีกับเขาเนี่ยนะคะ
ข้อหาด้วยกันคือข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายและเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วก็ฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิด ของตน อืม ครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้
ด้านของพ่อน้องนิน่าเองเขาก็มีการเปิดเผยบอกว่าต้องการให้ประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิต
เพราะว่าเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่เขายังไม่สำนึกผิดยังมาก่อเหตุซ้ำสองซึ่งคนจิตใจอย่างเงี้ยโหดร้ายมาก
ส่วนเรื่องของงานศพของน้องเนี่ยญาติได้รับศพออกจากโรงพยาบาลสงขานครินทร์
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่สี่มีนาคมนี้
อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองมากค่ะ

ตัวน้องเองแต่งตัวมิดชิดมากที่เราเห็น
เสื้อแขนยาวใส่ฮูตปิดหมดทุกอย่าง
กางเกงขายาวยังถูกข่มขืนได้เลย
เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ควรโทษเหยื่อ
เพราะว่าอยู่ที่ตัวผู้กระทำล้วนเลย

อันนี้เขาตั้งใจแบบเจตนาเขาเป็นแบบนั้นเลยจริง

บางทีคนเราก็อยู่ที่จิตสำนึก

มันควรจะมีการพิจารณาแยกกันไหมว่า
โอเคผู้ผู้กระทำความผิด

ซ้ำหนึ่งครั้งมาทำครั้งที่สองอีกแบบเนี้ย

แล้วก็เป็นตัวอย่างของสังคมบ้าง

เหยื่อไม่ได้เตะตานะฮะ

เสื้อของน้องเนี่ยไปใส่เสื้อฮูตตัวเนี้ย

เป็นประเด็นที่มีคนพูดกันเยอะเหลือเกินว่าใช่มีเป็นประเด็น

คือปกติที่เขาบอกว่าผู้หญิงโดนข่มขืนก็คือ
เราไปแต่งตัวโป๊วาบวิวอะไรอย่างนี้

เวลาที่เกิดคดีข่มขืนเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของเหยื่อเนี่ย

แต่งกายมิดชิดมากเม
อย่างที่เมย์พูดเลยรัดกลุ่มมากเลยนะครับ
แต่คนร้ายมันแปลก
อยู่ดีปุ๊บคนร้ายเห็นแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
จึงวางแผนทำร้ายน้องเขาเม นะครับ
ข่มขืนแล้วก็ฆ่าชิงทรัพย์
เมื่อวานนี้ก็เล่าไปหมดแล้วว่าทำยังไงข่มขืน

ฆ่าปุ๊บต้องการจะอำพลางศพ
ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยทับตัวเอาไว้

จุดที่น้องเขาเสียชีวิตก็คือตอนที่โดนเอาเหล็กตีหน้านั่นแหละ ใช่ฮะ
ปรากฏว่าจุดมันเริ่มต้นจากอะไร
จุดมันเริ่มต้นจากเออเกิดอารมณ์ทางเพศ คือกินเหล้า มาไงมด ดื่มเหล้า แล้วก็เลยไอ้ความคิดชั่วชั่ว
คิดวางแผนทั้งหมดมันก็เลยขึ้นนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าซึ่งชุดของน้องนิน่าเนี่ย

ทำให้อีกจำนวนมากในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก

เอาชุดของเหยื่อคดีข่มขืนจากทั่วโลกเนี่ย

ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่โดนข่มขืน

อืม ดังนั้นประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ชุดแล้วล่ะ อยู่ที่คนละ
มันอยู่ที่สันดารอย่างที่คุณหนุ่มกัญชัยบอกต่อให้เหยื่อเนี่ยใส่เสื้อทับกันสี่ห้าชั้น
แต่ถ้าคนร้ายมันจะทำมันก็ทำอยู่ดี คนเคยทำด้วยไง
ถูกต้องป่ะ หลังจากนี้ดีกว่าคุณแม่เพราะวันนี้ในโซเชียลเขาก็ค่อนข้างติดตามข่าว
เพราะว่าในเรื่องของบทมาตรการการลงโทษมากกว่าว่า ตัดทิ้งเลยได้ไหมคะ

ฉีดให้ฝ่อเหมือนอินเดีย อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแม่
คือมันเป็นคดีเดิม ความมั่นใจความรู้สึกแบบปลอดภัยอยู่ตรงไหน
ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าความปลอดภัยในสังคมมันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้

อย่างขนาดเดียวกันวันนี้ทางบังหมัดนะฮะก็คือคนที่ฆ่าน้องนิน่าเนี่ย
เปิดปากเลยบอกว่าขอโทษแต่วันนี้มันสายเกินคือมันชั่วเกินแล้วล่ะ
ขอโทษไม่ได้ช่วยอะไรจริงคนมันไม่ได้ฟื้นกลับมาไง
บังหมัดกงหราเนี่ยอายุสี่สิบเก้าปีที่แบบว่าน้องนิน่าสิบห้าปี
จนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะเขาวันนี้เขาก็นำตัวเนี่ยไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางความต้องยอมรับ
ชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยถ้าคนคนนี้ยังทำได้
ความปลอดภัยในหมู่บ้านเขาจะอยู่ยังไงเม
เขาว่าอย่างนั้นเลยวันนี้เขาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางความโกรธแค้นของญาติพี่น้องตามที่เรานำเสนอข่าวไปนะฮะ

ปรากฏว่า วันนี้ ในที่สุดแล้วนะครับ

ฝากขังนี้ก็ต้องผ่านทาง video conference ในวันนี้นะครับ

แล้วก็รับโทษกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป

บอกด้วยว่าหากเวลาย้อนกลับไปได้เนี่ย
คืนนั้นจะไม่ทำแบบนี้
คือเขาบอกว่าระหว่างการถูกควบคุมตัวกลับไปยัง

ตำรวจชุดสืบสวนพนักงานสอบสวน
แล้วก็ถ่ายภาพเพื่อประกอบสำนวนคดีอีกครั้ง

แล้วก็เพราะเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ

วันนี้ประชาชนก็ลองลองลงประชาธรรมเลย
ซึ่งปรากฏว่าไปถึงปุ๊บเนี่ย
รายงานกับบรรยากาศที่สพคลองหอยโข่ง
เนี่ยขณะที่นายปฐมถูกนำตัวไปควบคุม
พบว่าเจ้าหน้าที่คอยดูแลใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และรายงานผู้บังคับบัญชาทุกชั่วโมงเลยนะครับ
เนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยมีอาการเครียด

เพราะเกรงว่าตอนนี้กลัวผู้ต้องหาจะคิดสั้น

เพราะเด็กเป็นลูกหลานเขาเป็นลูกหลานคนในหมู่บ้านมสาม
คุณเห็นป่ะเพื่อนเขาวันนี้ยังมาร้องเพลง
ถูกแล้วเพื่อนนักเรียนเขาเนี่ยเขาบอกเขารับไม่ได้นะ

ถูกต้องนะฮะสัมภาษณ์ใครเขาบอกว่าอยากให้ตายตามกัน
มันแลกชีวิตกันไม่ได้หรอกถึง เขาเขา คงไม่มันแลกไม่ได้ถูกต้อง
ถ้าเขากล้าทำขนาดนี้เขาคงไม่ไปคิดสั้นในคุกหรอก
สามัญสำนึกล้วนๆเลยนะฮะนะครับ

ช่วงมดดำหยุดวันนี้เราก็มีวันหยุดยาวนะครับ
ช่วงมีนาคมนะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวันหยุดเพิ่มเหรอคะ
มีหลังมติเพิ่มวันหยุดประจำภาคเป็นวันหยุดพิเศษครับ
มดครับน้องรถเมย์ฮะเริ่มใช้เดือนแรกคือเดือนนี้นะครับ
วันนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานกรณีที่คณะรัฐมนตรีนะครับ ใช่
มีมติเพิ่มนะครับวันหยุดกรณีพิเศษเนี่ย
แล้วก็วันหยุดประจำภาคเพื่อกระตุ้นการจับจ่าย
ใช้สอยของประชาชนเนื่องจากประเทศไทยเนี่ย
โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ
ภายในประเทศสำหรับวันหยุดประจำภาคตามมติครม.ได้แก่
เหนือครับวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสิ้นเดือนนี้
เป็นวันหยุดประเพณีไหว้พระธาตุครับนะฮะ ถูกต้องนะครับ แองจี้ได้หยุด
ทางภาคอีสานวันที่ สิบ พฤษภาคมครับเป็นวันหยุดประเพณีงานบุญบั้งไฟฮะ
นะครับภาคใต้วันที่หกครับหกตุลาคมเป็นวันหยุดประเพณีศาสตร์เดือนสิบ
แล้วก็ภาคกลางครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม วันหยุดเทศกาลออกพรรษานั่นเอง
ทั้งนี้ส่งผลให้เดือนมีนาคมมีวันหยุดยาวติดต่อกัน สาม วันนะครับ
แก่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมซึ่งเป็นวันหยุดเทศกาลไหว้พระธาตุของทางภาคเหนือ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีนาคม เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นั่นเองครับ
นะฮะก็มีวันหยุดยาวสิ้นเดือนนี้นะฮะให้หยุดยาวกันอีกแล้วสามวันครับ
ก็คือแสดงว่าคนที่จะกลับบ้านช่วงสงกรานก็คือยาวเลยปีนี้
ฉันว่าปีนี้ได้เล่นน้ำอะ มดว่าเล่นเหรอ
รอดูว่าโควิดบ้านเราจะเป็นยังไง

เนอะเพราะปีที่แล้วไม่ได้เล่น
ในทวิตเตอร์รุนแรงมาก

ศิลปินที่มีการก๊อปปี้งานกัน

เบรกหน้ามาเล่า เบรกหน้าคุณแม่อ่าเดี๋ยวคุณแม่เล่าให้เขาฟังแล้วกัน

คนไปส่องทะเบียนรถรองนายกรัฐมนตรี

ตัวเงินตัวทองผ่านนิดนึงแค่นั้นนะฮะ

ครับผมวันนี้ข่าวทุกสำนักนำเสนอหมดเลย
ตัวเงินตัวทองออกมาจากรถบิ๊กป้อม
คนไป ดูทะเบียนกันใหญ่เลยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ฮะ
ช่วงหน้าครับ ดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน

วันนี้เราเอาเรื่องไหนก่อนดีคะ
โควิดหรือจะเอาเรื่องร้อนแรงในทวิตเตอร์

วันนี้ก็ทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็มีการแถลงสถานการณ์ในประเทศไทย

พบว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สี่สิบสอง รายด้วยกันนะคะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมณวันนี้เลย สองหมื่นหกพันเจ็ดสิบสาม รายค่ะ
หายป่วยแล้ว สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย
อดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดสิบสี่ รายค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ แปดสิบสี่ นั้นเป็นชายไทยอายุ เก้าสิบสอง ปีละ
มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคหัวใจ
มีประวัติไปซื้อของกับแม่ค้าค่ะ
ที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อที่ตลาดพรพัฒน์จังหวัดปฐุมธานี
ไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ต่อมาตัวเองก็เริ่มมีอาการจึงไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ผลตรวจออกมาพบเชื้อโควิด
จากนั้นก็มีอาการเหนื่อยมากขึ้นจนต้องใส่ท่อหายใจค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ส่วนผู้ป่วยรายใหม่ก็มีทั้งจากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ สามสิบห้า ราย
ค้นหาเชิงรุกในชุมชนวันนี้มีสี่ราย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันโรคสามรายด้วยกันค่ะ
ทางด้านนายแพทย์ธีระ วรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
ระบุบอกว่าสถานการณ์ทั่วโลกมีผู้ติดเพิ่มเนี่ย สามแสนหกพันสองร้อยหกสิบสอง คน
รวมตอนนี้เนี่ยนะคะโอ้โหร้อยกว่าล้าน

คือเยอะมากทีเดียวแล้วก็ในซิงคโปร์ไทยฮ่องกงเวียดนามกัมพูชาติดเพิ่มหลักสิบ
ในขณะที่เมียนมาจีนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ติดเพิ่มต่ำกว่าสิบ
ก็คือจริงของอังกฤษเองเขาก็มีสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์มีแอฟริกาถูกต้องไหมคะ
เป็นสายพันธุ์ที่ทั่วโลกต่างจับตามองค่ะเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยมันมีการแพร่ระบาดที่แบบรวดเร็วขึ้น
จนเป็นเหตุให้ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยต้องเปลี่ยนไปใช้ของไฟเซอร์แทนบางทีวัคซีนบางตัวอาจจะไม่ตอบรับกับสายพันธุ์อื่น
ใช่ ก็ต้องเฝ้าระวังอยู่เนาะ ดังนั้นของของเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปหลังจากการฉีดวัคซีนไปแล้วจะมีเหตุผลแบบดีขึ้นไหมหรือว่าอะไรยังไงบ้าง อะไรแบบว่าแบบผล
อย่างไทยนี่เฝ้าระวังเฝ้าระวังเพราะว่าเขาก็กลัวเรื่องของสายพันธุ์ของไวรัสโควิดที่กลายพันธุ์
บางทีอาจจะไม่ได้รองรับทุกสายพันธุ์ของประเทศอื่นอะไรอย่างนี้ ก็ต้องลองดู
ฉีดแล้วก็ต้องรอเอฟเฟคดูว่าผลจะเป็นยังไง นะครับใช้การได้หรือไม่นะฮะ ถูกต้อง
แล้วก็ในทวิตเตอร์วันนี้ เขามีข่าวเรื่องอะไรกันอะ
คือเขามีแฮชแท็กตอนนี้แล้วก็มีแบบแท็กข่าวใส่ไข่มานะคะ
เรื่องของคุณมิวสุภสิทธิ์น้องมิวอะน้องมิว มิว กัฟกัฟ
อันนี้น้องมิวนะคือเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเกี่ยวกับว่า

ต่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความคล้ายคลึงระหว่างผลงานของทาง
แล้วก็คุณสุภสิทธิ์จงชีวิวัฒน์เนี่ย
เนื่องมาจากมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่า
แล้วก็วีดีโอประกอบเพลงของน้องมิวเนี่ย
สุภสิทธิ์เนี่ยนะคะก็มีการเผยแพร่ออกไปทางออนไลน์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
หลังจากมีวีดีโอเผยแพร่ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในสื่อแล้วก็สังคมออนไลน์ถึงความคล้ายคลึง
อย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยนะลองสังเกตนะ
ของรูปแบบการนำเสนอการเล่าเรื่องแนวคิดรวมไปถึงการลำดับภาพในวีดีโอ
จนนำไปสู่กระแสเรียกร้องผ่านทางเว็บไซต์ทวิตเตอร์แล้วก็แฮชแท็ก
ให้คุณสุประสิทธิ์ก็คือน้องมิวเนี่ยออกมาแถลงการขอโทษแล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ครับ
ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ตอนนี้ใน Twitter ก็ มีแฮชแท็กคำนี้เกิดขึ้นมา
ก็อยากจะมีแบบว่าข้อเรียกร้องในการแบบออกมาขอโทษหน่อยไหมติดเทรนด์เลยเนาะน่าจะติดแล้วล่ะ
เพราะว่าทุกคนก็จะแบบแท็กมาแท็กมาอะไรอย่างนี้นะครับ ผมซึ่งข่าวนี้มันเป็นมาประมาณสองสามวันแล้วนะครับ
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว นะฮะมีแบบแฟนคลับเขาก็ออกมาโต้เถียงกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อะเดี๋ยวต้อง รอน้องมิวออกมาพูดแล้วกันนะว่าเป็นยังไงอะไรยัง ไง ฉันไม่ค่อยจะรู้เรื่องค่ะ หรอ

ฉันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะอย่างนี้ นะ
ถ้าการเมืองแล้วสู้ตายนะ

นี่ดีกว่า แต่วันนี้เขาบอกวันนี้วันวันอังคารเนี่ยเขามีการประชุมคอรมอเกิดขึ้น
ทุกคนโฟกัสไปที่รถบิ๊กป้อมฮะ

มีเรื่องว่าการจะมีการปรับคอรมอหรือเปล่า
เพราะมีตำแหน่งคอรมอที่ว่างกันไปเยอะเหมือนกันหลายตำแหน่ง
ว่าวันนี้ใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นรัฐมนตรีช่วย

ปรากฏผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนการประชุม
คณะรัฐมนตรีตามปกตินั้นนะครับ
ประจำตำแหน่งของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

เจ็ดกไก่รอเรือ
จอดภายในโรงรถอะ บริเวณข้างห้องผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล คุณคิดดูก็ไปจอดใกล้ๆห้องผู้สื่อข่าวด้วยนะ ปรากฏว่าในระหว่างนั้นนี่คุณเห็นห้องผู้สื่อข่าวไหมฮะ ครับอ่าฮะอ่าฮะ เห็นนะ
นั่นคือห้องผู้สื่อข่าว ในระหว่างนั้น มีตัวเงินตัวทอง อ่า
มาแล้วตัวจริงของเรา นั่นไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนก็แล้ว
แต่ก็จะมีตัวเงินตัวทองเยอะเพราะตรงนั้นมันเป็นใกล้คลองไงน้อง
ใช่ไง นี่นะฮะ
ทำให้คนขับรถแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยอู้นี่นี่นี่นี่
ก่อนจะหนีไปนะฮะอย่างไรก็ตามหลังจากที่มีผู้ทราบ
แล้วก็พบเห็นเหตุการณ์ก็ต่างพาเอ้ามาจดเลขเด็ดหน่อย
จดเลขเด็ดทั้งทะเบียนรถหรูของพลเอกประวิทธิ
เพื่ออะไรเพื่อหวังไปนำไปเสี่ยงโชคนั่นครับผม
เจ็ดกไก่รอเรือเก้าสามศูนย์สอง อ่าฮะนะฮะ
รถนำขบวนก็น่าสนใจนะฮะศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้านะครับ
ผม เจ็ดเก้าออกด้วยเหรอคะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอะ เจ็ดโอ้

เจ็ดเก้าสามเนี่ยก็เหมือนกันเห็นไหมเขาก็มีเจ็ดเก้า
ก็มีเจ็ดเก้าเหมือนกัน เมื่อวานไงวัดวัดที่งวดที่แล้วที่คุณแม่พูดอะ
เงียบเลย คืออะไร เงียบเลยวัดที่เขาชูป้ายคุณแม่จำได้ไหมที่
อ๋อใช่ใช่ใช่ งวดนั้นถูกไง ที่เขาไปกันล่าสุดอะ อ่า
แล้วล่าสุดที่ผ่านมาเขาไปขบวนพระป่าสามัคคีไปถวายไง
แล้วก็มีคนโชว์ป้ายเหมือนเดิมซื้อกันเต็มเลย เงียบเลย เป็นไง
ท่านให้รอบแรกรอบเดียว ครับผมหม่นหมองประคองอารมณ์ ใช่แต่เลขที่ออกก็คือเลขที่
จำนวนของวัคซีนโดสที่มาในประเทศไทย อ่าที่เลขเลขใช่ไหม
ใช่ค่ะนะฮะศูนย์อ่าเป็นอะไรนั่นน่ะศูนย์ห้าอ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์

แต่ก็ถ้าซื้อกันไม่ถูกนะคะต้องถูกหกตัวนะคะ

ไปหาแปดสามเขาไปหาแปดสามแล้วไปได้ห้าสามแปดมา
ที่มีคนตามจากนี่แหละเขาไปซื้อหกตัวก็ซื้อรัฐบาล

สามตัวหลังหมายความ ศูนย์ห้าหนึ่งเหรอ ศูนย์อ่า
ไม่ใช่ศูนย์ห้าหนึ่งอ่ามันจะเป็นแปดสามห้าห้าแล้วก็สามแปด
ห้าสามแปด ใช่เขายัดใส่มือเลยที่โฮมโปร อ๋อห้าสามแปด
นะครับผมสี่ใบนึกว่ารวยแล้วเรียบร้อยดูตัวหน้า
หม่นหมองประคองอารมณ์ เจ็บช้ำอำภาวาครับผม

ถกสนั่นครับโซเชียลยากไปหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองคิดตามนะครับข้อสอบเด็กปสองครับ
เป็นโพสต์ที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับถกเถียงกันอย่างมากเลยทีเดียว
ผู้ปกครองรายหนึ่งครับได้โพสต์แบบฝึกหัดรายวิชานะครับ
พื้นฐานนะฮะคณิตศาสตร์ปสองครับ
ในการแก้สมการโดยโจทย์ระบุว่า
แม่ทอผ้าไฟใช้เวลาสิบวัน
ทอผ้าฝ้ายใช้เวลาน้อยกว่าผ้าไหมสามสิบเจ็ดวัน
แม่ทอผ้าไหมใช้เวลากี่วัน

แม่ทอผ้าไฟใช้เวลาสิบวัน อ่าฮะ
ซึ่ง ทอผ้าฝ้ายใช้เวลาน้อยกว่าผ้าไหมสามสิบเจ็ดวัน
แม่ทอผ้าไหมใช้เวลากี่วัน

สี่สิบเจ็ด ไม่ได้มันต้องทานค่าสมาชิกอันดูเฉลยแล้วกัน

มันเหมือนต้องเทียบสมการอะ ถูกต้องเทียบสมการ นะฮะ
ซึ่งคุณผู้ปกครองก็ระบุว่านะสี่เจ็ดจริงด้วย
ก็สี่สิบเจ็ด ครับผมมดดำก็ถูกนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่า ผู้ปกครองบอกข้อสอบหลานปสองคิดนานมากอ๋อเพราะฝ้ายเจ็ด วัน

แต่สำหรับเด็กปสองเนี่ยถือว่าข้อสอบสมการลักษณะนี้
ต้องตีโจทย์ให้ออกนะครับและไม่ต้องตรงมา
และไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบบวกลบตามปกติ

อย่างไรก็ตามข้อสอบลักษณะดังกล่าว
ส่วนใหญ่จะเริ่มเรียนในระดับชั้นมหนึ่ง
เออเนอะเทียบสมการมันก็ต้องโตนิด
มีข้อสอบถามว่าเลขอะไรมาก่อนเลข๑๒๓

ถูกป่ะ เบะปากคู่

เนี่ยเออมันก็เป็นแบบนี้สมการ
ถูกก็ถูกของพี่ ติดตามเจอ

เพราะว่าเขาเป็นผู้นำทางด้านการเมือง
คนก็แบบว่าหายตัวอย่างลึกลับเลยไปทาคนใช่ไหมตาคน ไปตากงเนี่ยก็หายตัวลึกลับหลังจากร่วมต้าน ไปตาคน
ด้านแบบออกมาแสดงความคิดเห็นในการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็แบบว่ามีพี่สาวของเขาเนี่ยพี่สาวของนายแบบคนดังชาวเมียนมาร์เนี่ยไปทากลเนี่ยนะฮะ
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คระบุว่าครอบครัวติดต่อในแบบคนดังไม่ได้
ครอบครัวเป็นห่วงอย่างมากวอนผู้ที่รู้จักหรือแฟนคลับช่วยกันส่งข้อมูลหาว่าเขาหายไปไหนนะครับ

ช่วงหน้า มีข่าวเรื่องของใครคือนางเอกเดินหน้าแต่งงานต่อแม้ผู้ชายจะมีโลกสอง ใครวะ จักรจันทร์เหรอ โอ้โหกำลังเป็น

พี เอ สี่บวก ไปค่ะแม่
ต้องให้คุณแม่เป็นคนอ่านแล้วเรื่องนี้ จักจั่นเหรอ

เมื่อกี้ ใครคือนางเอก เดินหน้าต่อแม้ ผู้ชายมีโลกสองใบเออ ครับ อืม
ใครอะต้องมีความคิดนึกคิดของคุณแม่

คือสคริปต์มันมาแต่ว่าพี่เอามาโยงกันไง
คุณจักรจันทร์เขาก็มีการถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟน

เปล่าเพราะนางเอกเดินหน้าต่อที่จะแต่งงานก็มีไม่กี่คนไง
อย่างน้องหยาดเขาก็แต่งไปแล้วเขาขอไปแล้วถูกไหม
เหลือจักรจันทร์กับใครอีกที่จะแต่งงาน

อย่างคู่นี้เขาก็อาจเลยมันตก

ถูกนะครับอย่างจิ๊บกับจ๊ะจ๋าก็ไม่ใช่

บอกล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ควงกันไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
กับบรรยากาศริมทะเลเกาะเสม็ดสุดโรแมนติก
เรียกว่าออร่าเจ้าสาวจับมาก

ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็มีการเมาส์ถึงคู่รักคู่หนึ่ง
โดยระบุว่าดาราสาวยอมเป็นโรคใบที่สองเพราะกลัวเสียหน้า
ผู้ชายไม่ได้เป็นคนดังครับและก็มีแฟนอยู่แล้วอืม
ซึ่งดาราสาวรู้แต่ก็ยอม ดาราสาวคนนี้รวย ก็คือผู้หญิงอะรวยนึกออกไหม
แล้วก็เพิ่งหมดสัญญาส่วนฝ่ายชายก็มีเลิกแต่งงานกับดาราสาวแล้ว
เพื่อนเตือนแล้วแต่ดาราสาวไม่ยอมฟังจากนั้นก็มีคนหลายคนเนี่ย
เชื่อมโยงไปที่จักรจันทร์ นะจักรจันทร์ล่าสุดเนี่ยชาวเน็ตก็เลยพากันแชร์ภาพเจ้าตัว อืม
ไม่ใช่พี่แน่นอนค่ะนี่จักรจันทร์ตอบอย่างนี้นะขอบคุณนะ
มันไม่ใช่เรื่องเลยพี่เลยคิดว่าพี่ไม่รู้จะออกมาพูดทำไมอะค่ะ
คือนางก็ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวนางใช่ใช่ไหม ก็คือว่าเรื่องราวมันเกิดจากว่า
มีผู้จัดการของคนคนนี้ของคนที่เป็นผู้จัดการดูแลดาราสาวเนี่ย
โทรไปบอกพิธีกรท่านหนึ่ง ว่าเดี๋ยวจะมีอย่างนี้นะข่าวใหญ่ อืม อืม
แบบว่าจะมีการแบบว่าจะเลิกหรือเปล่าหรือไม่เลิกไม่รู้
แต่ปรากฏเขาบอกว่าฝั่งดาราสาวเนี่ยก็ยังก้ำกึ่งอยู่
ตัดสินใจยังไงดีแต่แบบว่าแค่ได้ว่ากลับตัวก็ไม่ได้
ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงแต่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
แต่ก็เลยเหมือนว่าอารมณ์ว่าอะไปตายดาบหน้าสู้ต่อไป อื

เอาต่อยังไงยังไม่ล้มเลิกจนกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ซึ่งเหมือนเราก็เลยงงว่าเอ้าทำไมตัวของดาราสาวเนี่ยเดินหน้าต่อไป
แต่ทำไมส่วนผู้จัดการเนี่ยโทรมาสกัดดาวรุ่งอะไรอย่างนี้ไง

ก็เลยทุกวันนี้เขายังอยู่กันดีหรือเปล่า

ก็เลยพอออกมาถึงพิธีกรท่านหนึ่งอย่างนี้

นี่ไงคนก็ถึงไม่อยากให้มดดำหยุดงาน

นี่ไงเปิดข่าวเลยเปิด ยอมเป็นโลกที่สอง
ทั้งที่ผู้ชายมีเมียอยู่แล้วส่อแวววิวาวล่ม
พร้อมใบ้รายชื่อดาราที่ไม่เข้าข่ายว่ะ

บันเทิงถึงคำใบ้ของดาราสาวที่ยอมอยู่ในโลกสองใบ
เพราะว่ากลัวเสียหน้าทั้งที่ผู้ชายมีเมียอยู่แล้ว

โดยผู้ชายมีเลิกแต่งกับดาราสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะเมียคนแรกคือคนที่ผู้ชายรัก
แต่ดาราสาวเป็นเมียที่ร่ำรวย
มีเงินเก็บในบัญชีหลายสิบล้าน
ตัดสินใจกับแต่งงานกับนางเอกที่ร่ำรวย
เขาก็ว่าอย่างนั้นอืมเนาะ

จันจันแกก็ออกมาพูดสิจักรจันทร์

โทรศัพท์มือถือไหนอยากเข้าช่วงนี้เลยคุณแม่มดดำรับ

ถูกเราก็เอะอะโทรหาเลยนะโทรหา
กรมสุขภาพจิตปลดอาเมนด้า
บทบาททูตฮะเป็นยังไงนะครับผม.
หลังแต่งตั้งเพียงห้าวันครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะที่กรมสุขภาพจิตเนี่ยประกาศนะครับยุติการมอบอำนาจนะฮะ
เป็นทูตด้านสุขภาพจิตนะตามที่กรมสุขภาพจิตเนี่ย
ด้านการประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์
งานด้านสุขภาพจิตของกระทรวงสาธารณสุข
โดยกรมสุขภาพจิตรับทราบถึงความกังวลใจของประชาชน
และกรมสุขภาพจิตไม่สามารถดำเนินภารกิจ
ที่อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้ง
และสร้างความไม่สบายใจแก่ประชาชนในสังคมนั่นเอง
ได้ปรึกษาหารือกับกองประกวด
เพื่อขอยุติบทบาทภารกิจทูตด้านสุขภาพจิต
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปครับก็
ทำงานด้านสุขภาพจิตกับกระทรวงสาธารณสุข
เพียงห้าวันฮะแต่กลับกลายเป็นประเด็นดราม่าทันที
แล้วก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจครับ
จึงได้ไปโจมตีนะครับในเพจกรมสุขภาพจิตอย่างหนัก
นะครับนั่นคือล่าสุดนะฮะจากกรมสุขภาพจิต
หลังแต่งตั้งเพียงห้าวันเท่านั้นครับ นะฮะ เออ อะ
อีกคนนึงคนนี้ก็คุณไอ้อภิษดา
คนนี้เขาเรียกว่าสวยแซ่บยืนหนึ่งจริงนะคะ
เขาออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกสำหรับคุณไอซ
หลังจากเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มคุณนนทนนท์ไป
เมื่อช่วงต้นปีหกสามนะคะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่า

ตอนที่ข่าวบอกเลิกเนี่ยเราก็ยังไม่ได้สนใจข่าวเลย
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกว่า

แล้วก็พร้อมเปิดใจกับรักครั้งใหม่แล้วด้วย

โสดโสดเขาตอบเลยว่าเขาโสด
นางนี่นะพักไปปฏิบัติธรรมนะ
ใช่ ถูก เออนางชอบไปปฏิบัติธรรม

นะฮะอืมช่วงหน้าแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
เวียปัดเลิกเงียบเบลล่า

ตกลงเลิกหรือไม่เลิก เออเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวมาฟัง ก็ปฏิเสธ
คุณแม่อินโนเซนต์อะไรเนี่ยเอาเนี่ย
มาที่น้องออก้าบ้างดีกว่าลูกพี่เปิ้ลกับน้องจูน
นะครับผมทำฝันพ่อสำเร็จฮะ
สร้างสถิติเด็กไทยคนแรกครับที่ขี่เจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยจนสำเร็จนะครับ
โอ้สุดยอดมากล่าสุดเลยมีความฝันว่า
อยากจะให้น้องออก้าเนี่ยขี่เจสกีนะครับข้ามอ่าวไทยมานานหลายปีแล้ว
สำหรับพี่เปิ้ลนาคอนล่าสุดนะฮะเจ้าตัวได้โพสต์คลิปนาทีแห่งความสำเร็จ
ของลูกชายบนท้องทะเลนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นว่า
คิดออกทะเลอย่าหวังว่าชีวิตจะราบรื่น ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
สำหรับสำเร็จแล้วขับเจสกีข้ามอ่าวไทย
ใช้เวลาขับจบที่ ห้าจุดสี่เก้า ชั่วโมงเกือบหกชั่วโมงนะฮะ
หลังแอ่นทั้งพ่อทั้งลูกเลยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรกลางอ่าว
ความเร็วลมเนี่ย สิบสอง น็อต ก่อนออกเรือคนเรือบอกว่าวันนี้ลมแรงแค่ สาม น็อตนะฮะ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้น้องออก้ากลายเป็นเด็กไทยที่อายุน้อยที่สุด
ในประเทศนะครับที่ขี่เจสกีข้ามอ่าวไทยได้สำเร็จ
ด้วยอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้นครับ เก่งมาก อืม
เขานี่คือแบบว่าตามรอยคุณพี่เปิ้ลแบบจริงจังเลยคนนี้ ใช่แล้วก็ขับเจสกีแข่งด้วย
อยากจะขี่เจสสกีเหมือนกันคนนี้จะขับเลย

เออคนเล็กอะไปขับแล้วด้วยพ่อยังตกใจเลย

นางสาวจงจิตอินทุ่งรองกรรมการผู้จัดการ
ฝ่ายดูแลและพัฒนาศิลปินบริษัทนาดาวบางกอกจำกัดนะคะ
ก็พร้อมด้วยนายภัยสิทธิ์ ชาคารานนท์หรือว่าทนายเจน
เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสุวพิษ สมชาตินะคะรองสารวัตรสอบสวนสนทองหล่อ
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
ที่โพสต์ข้อความหมินประมาทต่อบิลกิ้นแล้วก็พีพี
เป็นนักแสดงในสังกัดจนทำให้เกิดความเข้าใจผิด
รวมไปถึงกรณีที่มีบุคคลแอบนำข้อมูลการเดินทางของนักแสดง
ไปหาประโยชน์เชิงพาณิชย์โดยไม่ชอบ
ที่สถานีตำรวจนะคะนครบานทองหล่อ
ซึ่งทนายเจนก็เปิดเผยบอกวันนี้เข้ามาในฐานะตัวแทนบริษัทนาดาว
ขอมาแจ้งความประสงค์จะดำเนินคดีกับบุคคล
กระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายต่อดาราศิลปินในสังกัด
หลายคดีซึ่งแยกออกเป็นประเด็นหลักเลย
มีสองประเด็นนะคะคือหนึ่ง เรื่องที่มีบุคคลกระทำการหมินประมาท
โดยการโพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์
ถ้อยคำที่รุนแรงการให้ข้อมูลหรือว่าสร้างข่าวที่ไม่เป็นความจริงของนักแสดง
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เสื่อมเสียด้วยนะคะ
เรื่องที่มีบุคคลนำข้อมูลการเดินทางของศิลปินในสังกัด
ไปหาประโยชน์ในเชิงพาณิชย์โดยการเรียกรับเงินจากบุคคล
จนทำให้เกิดความเสียหายนะคะจึงจำเป็นต้องดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
แล้วก็ในวันนี้มีการนำหลักฐานข้อมูลต่างเกี่ยวกับการกระทำความผิด
มามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการสืบหาตัวบุคคลที่กระทำความผิดด้วย
แล้วก็ทนายความเนี่ยได้จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายที่รองรับต่อไปว่าจะเป็นยังไง

เดี๋ยวนี้คนก็หาอะไรกันทำอะไรกันแบบนี้

ไม่สมมุติอย่างบางทีเราสมมุติเราเป็นแฟนคลับใครอย่างนี้บางคนอยากจะตามไปใช่ไหม
เอาตารางงานไปถ้าเธออยากได้ข้อมูลเหรอ
งั้นเธอจ่ายเงินให้เราเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าเขาไปที่ไหน

มันก็จะเป็นข้อมูลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าด้วย

กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงมีขายไฟล์บินด้วยน้องจะไปไหนเดินทางด้วยไฟล์บินอะไรอะไร

เพื่อจะได้นั่งรู้ว่าเขาจะนั่งใกล้กันอย่างนี้เหรอแม่

คุณแม่คุณแม่บอกตารางงานหนูสิหนูทำให้
โอ้ยลืมไปสามวันนี้ไม่มีตารางงานมีแต่ข่าวใส่ไข่อะ เมาจะข่าวใส่ไข่อยาก นั่งรถอย่างเดียวไม่ได้นั่ง
ก็ไม่แน่นะเราจะสาววันอาจจะ

มีหลายคนมีโมเมนต์หวาน
เข้ามาอยู่เรื่อยสำหรับคุณเวียสุกลวัฒน์กับเบลล่ารานี

แต่ก็ไม่วายมีคนโยงว่าคู่นี้หรือเปล่า
ที่เขาเป็นคู่รักดาราที่เลิกกันเงียบ

แล้วล่าสุดเนี่ยเวียออกมาเปิดเผยว่าเห็นข่าวแล้ว

เพราะว่ามีแบบนี้มาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะ
ถึงจะไม่ค่อยได้เจอก็ไม่ใช่ปัญหา
ส่วนเรื่องที่เปลี่ยนผู้จัดการมาเป็นคนเดียวกับเบลล่าจริงแล้ว
ยังมีคนที่คอยดูแลอีกคนด้วย
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีผู้จัดการคนเดียวกัน
จะทำให้มีงานคู่กันมากขึ้นเกี่ยวป่ะก็ไม่เกี่ยว
ส่วนข่าวที่จะไปร่วมงานภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูด
ก็ไปจริงแหละเป็นหนังฮอลลีวูด
แต่เลื่อนเดินทางไปก่อนเพราะโควิด
คาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนหน้านะทุกอย่าง
ยังพูดไม่ได้เป็นความลับของเวียสุกลวัฒน์นะฮะ
ช่วงนี้พี่เวียก็ซื้อดอกไม้อยู่ปกตินะฮะ

โอ้คนนี้เขาปลูกต้นไม้ ขี่มอเตอร์ไซค์ ใช่พา พาเบลล่าไปเลือกต้นไม้
วันนี้ไปก่อนแล้วคุณแม่ไม่ได้ไปแฉแต่มาเจอกันได้นะ
พรุ่งนี้คุณแม่ยังมาที่นี่อยู่ พักผ่อนเนาะ อะพรุ่งนี้เจอสามวันนี้เจอกันที่ข่าวใส่ไข่ครับไปกันก่อน
๓วันนี้เจอกันที่ข่าวใส่ไข่ครับไปกันก่อนสวัสดีครับ